ต่ออีกหนึ่งคดีแล้วกันนะคะนี่ก็เป็นคดีความฟ้องร้อง
กันเหมือนกันคุณผู้ชมยังจำคดีนี้ได้หรือเปล่า
ต้องใช้คำนี้เลยคำว่ารวบคาจังหวัดนครราชศรีมาเลยคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยนะคะว่ากรณีนี้หลายคนติดตามกันมากเลยค่ะ
คุณจักรจันทร์กับคุณเทวัฒนาเนี่ยมีความเสียหายในสังคมมากเลยนะ

ยังไปพาดพิงอีกว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาเชื่อมโยงกับธุรกิจสีเทา
โดยมีคุณนกอุศนีเข้ามาโพสต์สนับสนุน
จนเรื่องราวเนี่ยมันบานปลายค่ะ
ส่งผลกระทบต่อพิธีวิวาของทั้งคู่นั่นเองค่ะ
คุณจักรจันทร์เองเคยพูดไว้นะว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย
แล้วก็ได้แจ้งความดำเนินคดีหมินประมาทกับคุณอาบี
แล้วก็คุณนกอุศนีอดีตเพื่อนสนิทค่ะ
โดยเรียกค่าเสียหายที่ไม่ใช่แค่คำว่าขอโทษนะ
แต่ขอเป็นเงินชดใช้ความเสียใจคนละสิบล้านบาทไปเลย
ทั้งหมดทั้งสิ้นก็ยี่สิบล้านบาทค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมานะตำรวจได้ออกหมายเรียกทั้งคู่มารายงานตัวแล้ว
ถึงสองครั้งสองคราด้วยกัน
แต่ว่าช่วงสงกรานที่ผ่านมาค่ะจนแล้วจนรอด
ทั้งสองคนทั้งสองคู่กรณีนั้นก็ไม่มาทักที
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะต้องออกหมายจับหมินประมาทด้วยการโฆษณา
และล่าสุดเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
ตำรวจกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษหรือว่าหน่วยคอมมาโดนั่นเอง
อันนี้ลูกศรให้ดูว่าคนใส่เสื้อสีขาวคือคุณนกอุศนีนะคะ

ใช่คุณผู้ชมก็ได้รวบตัวคุณอาบี
แล้วก็อดีตผู้จัดการนะคะคุณจักรจันทร์นี่แหละ
รวมถึงคุณนกอุศนีด้วยที่นครราชศรีมา
ภาพต้องขออภัยอาจจะมืดนิดนึง
อันนี้เป็นเหตุการณ์จริงเหตุการณ์เรียวเลยนะคะ

คนใส่เสื้อขาวใส่หมวกที่เดินเข้าไปแล้วนะนะ

เสื้อขาวลิฟต์นั่นคือคุณนกอุศนีนะคะ
ส่วนนี่อันนี้คือ คุณอาบีเขาเดินไปก่อนแล้ว

บางเขนนะคะ เมื่อช่วงสามทุ่มก่อนถูกควบคุมตัวเข้าห้องพักพนักงานสอบสวนอย่างรวดเร็ว โดยหลบเลี่ยงกองทัพสื่อมวลชนนะที่มารอทำข่าวค่ะ ทางด้านทนายนิด้าค่ะทนายความของจักรจันทร์ อืม ค่ะอืม ค่ะอืม
กรณีแล้วแต่ไม่ได้พูดอะไรค่ะ
แล้วก็ในช่วงสี่ทุ่มนะทนายความของอาบีแล้วก็นกอุศนีค่ะ
ได้ใช้หลักทรัพยื่นประกันตัวคนละหนึ่งแสนบาท
ก่อนนัดฟ้องศาลนะในวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนค่ะ
โดยแบ่งส่วนของคดีนะคะ
คดีเนี่ยมีคดีหมินประมาทโดยการโฆษณาของคุณนกอุศนี
จะส่งที่สารอาญารัชดา
ส่วนคดีหมินประมาทของอาบีค่ะจะส่งสารแขวงดอนเมือง
โดยหลังจากได้รับการประกันตัวนะคะทั้งคู่เนี่ย
ก็รีบเดินทางกลับนะคะโดยก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดนะคะ

ก็ตามภาพก็จะเห็นแบบกองทัพสื่อมวลชนเนี่ยไปรอสัมภาษณ์จะยื่นไมค์เนี่ยแหละค่ะ
ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของคดีความกันต่อไปนะคะ

เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณจักรจันทร์เองบอกว่าโอ้โห

ออกมาแถลงแทบจะทั้งน้ำตาคุณผู้ชม

รู้สึกด้วย ตามภาพนะคะ เพราะว่าเป็นคนใกล้ตัวด้วย
ก็ให้ดูกันสดเลยนะคะคุณผู้ชม